ไปที่พระนครศรีอยุธยาครับคุณผู้ชมครับ
ตำรวจสนที่กำลังกันกว่ายี่สิบนาย
ไปจับสามีภรรยาคู่นี้ที่ตระเวนขโมยของนะครับ
ตามบ้านเรือนของประชาชนตอนบุกเข้าไปจับนะ
ตำรวจเก่งจริง
รู้ได้ไงว่าฝ่ายสามีเนี่ย

เฮ้ยมือมือมือเข้าไปมามือลงมา เอามือลงมา มึงเอามือลงมา ยืนลงมา ก็ลงมาดิ เออรับเองมามา ลงมา โอเคสำเร็จ ลงมา ออกไปออกไปออกไป เข้าเลยเข้าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวถ่าย
นี่แหละครับเป็นจังหวะที่ตำรวจพระนครศรีอยุธยาอาวุธครบมือเลยนะกว่า ยี่สิบ นาย
ไปปิดล้อมจับกลุ่มนายสุพศบุตรอ่อนอายุ สี่สิบสอง ผู้ต้องหาตามหมายจับก่อเหตุคดีลักทรัพย์มาแล้วหลายพื้นที่
ตำรวจแสดงตัวแต่สุพธไม่ยอมเปิดประตูขึ้นไปซ่อนตัวนู่นใต้ฝ้าเพดานโอ้พังออกมาแล้ว
ตำรวจจู่โจมเข้าไปนายสุพศเช่าบ้านอยู่กับนางสาวอรพินจรัสแสงเรืองศิลป์นะครับ
อายุยี่สิบเจ็ดปีนี่จังหวะที่ล่วงลงมาสุพศล่วงลงมาหมดท่าแล้ว
ตำรวจเต็มเลยนะครับบ้านเขาในเช่าอยู่ในตำบลบ้านสร้าง
อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
แล้วก็ร่วมกันตระเวนก่อเหตุลักษัพหลายสิบที่
ตำรวจสพพระอินราชาครับเข้าค้นของกลางทั้งตู้เซฟ
พระเครื่องโน้ตบุ๊กสร้อยแหวนนาฬิกาแล้วก็กระทะก็มีนะ
ปั๊มน้ำก็มีชุดชั้นในก็มีครับนะฮะแล้วก็มีรถยนต์
รถจักรยายนต์อีกอย่างละสองคันด้วย นะครับเจ้าทรัพย์เนี่ย
ไปดูทรัพย์สินของตัวเองนะครับ
ไปเจอทรัพย์สินเกือบทุกรายการ
มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวลองฟังจากเจ้าของทรัพย์เองฮะ

บอกก่อเหตุจึงแต่เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่พีคนะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังเมียนะว่า
ทำไมเมียถึงตามผัวไปขโมยของบ้านคนอื่นเขา
ตอนแรกรับสารภาพบอกก่อเหตุจริงนะ
จะขี่รถไปเรื่อยแหละดูราดราวสบโอกาส
โดยใครลงมือล่ะเมียบอกนู่นสุพศลงมือ

ส่วนนางสาวอรพินเนี่ยดูต้นทางเฉย
ทรัพย์สินที่ได้มาก็ถ้าเป็นเงินเอาไปใช้เลย
ส่วนถ้าจะเป็นทองก็เอาไปขายนะครับ
แล้วอยากรู้ไงว่าทำไมทำไมต้องไปกับผัวไปก่อเหตุด้วย

ฮะ ฮะ

เดี๋ยวสุพศไปมีกิ๊ก อรพินก็เลยต้องตามไปทุกที่ ก็ ละสายตาไม่ได้เลย เออ

ก็เลยต้องไปร่วมมือกับสามี
หรือกับผัวตัวเองขโมยของบ้านอื่นเขาด้วย

ส่วนผู้เสียหายคาดว่านะฮะที่จะเป็นเหยื่อของผัวเมียคู่นี้
ท่านไปดูทรัพย์ของกลางได้นะครับ
แต่ตามไปทุกที่ถ้าเกิดตามไปแบบนี้ทำไมไม่ห้ามหน่อย

คือกังวลแค่กลัวจะมีกิ๊กอย่างเดียวแต่ไม่กลัวไปขโมยคนอื่น

มีกิ๊กไปอยู่กับคนอื่นขโมยของติดคุก

ใช่ไง แต่ถ้าตามดอมไม่มีปัญหา เออ
ดอมทำแต่งาน มาสถานีกลับบ้านบ้านสถานีสถานีกลับบ้าน ใช่แล้ว
อยากกินอะไรเย็นนี้ บอกผมเลยพี่เบิร์ต